ถ้าเป็นคุณผู้ชมอยู่ที่แยกนี้
จะออกตัวดีหรือจะหยุดดี
คำถามที่สองนี่ไฟจราจรหรือไฟเทคครับ

แล้วจะไปยังไงครับไปอย่างนี้

มันเลยดิ
ที่เห็นจอดรอกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
เชื่อว่าต่างคนต่างตัดสินใจไม่ถูก
ว่าจะออกตัวตามสัญญาณไฟเขียวดี
หรือว่าจะหยุดรอตามสัญญาณไฟแดงดีนะครับ
สี่แยกนี่วิบวับวิบวับนะปุ้ยนะฮะ สี่แยกบายพาส
แยกเตือนใจที่จังหวัดชนบุรีครับ

เพราะว่ามีคนเข้ามาให้ข้อมูลนะครับบอกว่า
เจอไฟกระพริบแบบนี้มาตั้งแต่วันที่

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ
รบกวนเข้าไปซ่อมให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ